คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ลูกทุ่งสาวเสียงเหน่อพูดแบบนี้เป็นใครไปไม่ได้

โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดกับฉัน
หญิงสาวนับร้อยนับพันเธออยากได้แล้ว

ฉันงามดังนางบุษบา ให้ดวงตาสุขใส มาก ๆ เลย นั่นแหละ

คุณผู้ชมแต่ว่าเพลงเขาฮิตจริงตอนนี้
เพลงพ่อเนื้อทองของน้องเป่าปาวลีห้าล้านหกแสนวิวไปแล้วคุณผู้ชม
ล่าสุดเจอตัวน้องเปล่าคนสวยอัปเดตหน่อย

น้องบอกเลยขอบคุณแฟนเพลงที่รับฟังกันในทุกช่องทาง
แล้วก็ขอบคุณใครอีกหนึ่งคนสำคัญน้องการทัศนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเพลงพ่อเนื้อทองเนี่ยน้องการเป็นคนแต่งนะฮะ
รู้สึกว่าตกหลุมรักเพลงนี้ตั้งแต่ฟังครั้งแรกเลย
วาวบอกว่ายอมรับนะฟังไปฟังมาก็ไปขอพรเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นการจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งในรอบสามปีคุณผู้ชม
แล้วช่วงที่หายไปนี่นะมีข่าวเมาส์มาว่าเตรียมตัวจะวางไมค์
เตรียมความพร้อมเป็นการปั๊มทายาทเป็นคุณแม่
น้องบอกว่าเรื่องวางไมค์เนี่ยไม่จริงเลยค่ะ
หนูเนี่ยทำสองอย่างพี่ร้องเพลงก็ร้อง
หน้าที่งานบ้านงานเรือนเรื่อง สีภรรยาก็ต้องทำ
ไปได้นี่นะตัวเธอเองก็บอกว่าอยากมีลูก
แต่ในเมื่อเบบียังไม่มาก็ขอทำงานไปชิลก่อนค่ะ
ไปฟังเสียงเป่าเป่าวลีกันหน่อยค่ะ
ควบคู่กันไปควบคู่กันไปแต่หนูว่าเดี๋ยวนี้ก็ พี่ๆดาราหรือว่าพี่ๆที่ทำงานในวงการเขาเขาทำให้เราเห็นนะคะว่า ทำงานแล้วก็ยังแบบมีน้องได้ควบคู่กันไปแล้วแฟนๆได้เห็นความน่ารักของลูก
มันก็เป็นอะไรที่แบบส่งเสริมกัน
มันก็เหมือนแบบว่าเราก็อยากมี
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้กดดันตัวเอง
ขอบคุณมากๆเลยที่ ให้กระแสตอบรับสำหรับ เพลงพ่อเนื้อทองด้วย
มีบ้างแต่ว่าไม่ได้ไปไกลอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็แถวสุพรรณอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวหรือว่าไปแบบว่าร้องเพลงในที่ต่างๆ
แล้วก็ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ต่างอยู่แล้ว
เหมือนเป็นการขอพรแหละขอพรเพราะว่าเปาไม่ได้ปล่อยเพลงมาตั้งแต่โควิดอะค่ะ
ก็เหมือนแบบว่าหายจากเพลงไปประมาณสามปีเต็มๆแล้วก็แบบเหมือนขอกำลังใจ มากกว่า
ยอดวิวห้าล้านหกแล้วเชื่อว่าหลังจากนี้สิบล้านต้องมาแน่นอน
เพราะว่าอะไรให้ฉันงามดังนางบุษบา
ให้ดวงตาสดใสดังจันชายชายใดก็เลี้ยวไม่ได้
ไปฟัง ไปฟังเพลงน้อง ไปฟังเพลงน้องจริงจริงเออ
เห็นก็ทนไม่ได้ลำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉัน เออ
จบลงสักทีนะคะ ถ้าอยากฟังเต็มๆใน YouTube ได้เลยคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ